อีกหนึ่งความคืบหน้านะคะเมื่อวานนี้เราเล่าไปเหมือนกันว่ามีเด็กชายวัยเก้าขวบ
ถูกพ่อแท้เนี่ยล่ามโซ่ไว้ที่บ้านแล้วก็ทำร้ายร่างกายจนบาดแผลทั่วตัวเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็พ่อเลี้ยงที่ว่าเป็นคนล่ามโซ่อยู่ที่จังหวัดตรังเนี่ย
เขาก็ เข้ามอบตัวแล้วนะคะ
ตำรวจภูทรสิเกาจังหวัดตรังเปิดเผยความคืบหน้าคดีที่พ่อเลี้ยงเนี่ยทารุณกรรมลูกเลี้ยง
ซึ่งเป็นเด็กผู้ชายวัยเก้าขวบล่าสุดนายคมสรรเล็กกอหรือบังหมัดวัยสี่สิบปี
นี่แหละค่ะพ่อเลี้ยงที่ว่านี่แหละมอบตัวแล้วนะคะหลังจากที่ถูกออกหมายจับ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือว่าจิตใจ
และกระทำความรุนแรงในครอบครัวเค้นสอบอย่างหนักก็ยอมรับสารภาพค่ะ
คือคดีนี้มีพลเมืองดีเขามาแจ้งความมาแจ้งข่าว
บอกว่ามีเด็กชายวัยเก้าขวบคนนึงถูกพ่อเลี้ยงจับล่ามโซ่
แล้วก็ทำร้ายร่างกายอย่างโหดร้ายทารุณเป็นแผลเวอะหวะปวดร้าวระบมไปทั่วร่าง
ถูกทุบถูกตีบ่อยครั้งจนกระทั่งล่าสุดค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า เมษายน ญาติญาติทนไม่ไหวเหมือนกัน
ก็พาน้องเนี่ยออกมาจากบ้านแล้วแจ้งความและอยากให้ดำเนินคดีกับพ่อเลี้ยงรายนี้ให้ถึงที่สุด
ซึ่งน้องก็เล่าสาเหตุให้ฟังว่าเคยขอเงินพ่อไปซื้อขนมแล้วพ่อไม่ให้ก็เลยขโมย
หลังจากนั้นแหละค่ะโดนล่ามโซ่แล้วก็ตีด้วยไม้ไผ่ผาซีก
ตีไม่ยั้งจนไม้ไผ่หัก
คือถ้ามันไม่หักก็จะตีไปเรื่อยค่ะ
ไม้หักถึงได้หยุดตีส่วนแม่ก็เอาแต่นั่งร้องไห้

ซึ่งก่อนหน้านี้น้องบอกว่าก็เคยถูกตีหลายครั้งแล้ว
ตอนนี้น้องเองก็กลัวไม่อยากกลับบ้านเลย
ก็ตอนนี้จับตัวพ่อเลี้ยงได้แล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าทางสหวิชาชีพต่างจะดูแล
หรือว่าเยียวยาสภาพจิตใจน้องยังไงได้บ้าง